เอาละครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวที่สำคัญข่าวนี้นะครับ
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ถือว่าเป็นหนึ่งในพระอารามหลวงที่สำคัญ
และในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ทางวัดก็มีการเตรียมความพร้อมในการจัดนิทัศกาล
การย้อนรอยพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในราชวงศ์จักรีขึ้น

เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้แก่นักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนจากนิทัศกาล
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษในราชวงศ์จักรี
ซึ่งจะจัดขึ้นณหน้าพระวิหารพระพุทธศัยญาติ
วัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามหรือว่าวัดโพนะครับ
โดยพระราชปริยัติมุณีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพล
ได้เปิดเผยครับว่าพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นพระราชพิธีที่สำคัญ
จัดขึ้นในรอบ หกสิบเก้า ปี
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนยังไม่มีโอกาส
ได้เห็นพระราชพิธีนี้มาก่อน
ดังนั้นทางวัดพระเชตุพลจึงได้เตรียมจัดทำนิทัศกาล
ย้อนรอยงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

เพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่เรื่องราวหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่
ของราชวงศ์จักรีให้กับประชาชนได้รับทราบ
โดยนิทัศกาลจะถูกจัดทำขึ้น สอง ภาษา

เพื่อให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจถึงพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยครับ
จุดประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ปีเนี่ยมีพิธีบรมราชาภิเษก
และต่อไปนี้เราก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราจะได้เห็น
เพราะฉะนั้นเรื่องการบรมราชาภิเษกนี้
พิธีลักษณะเช่นนี้ในประวัติศาสตร์นี้

เพราะฉะนั้นเป้าหมายของวัดเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะชาวต่างประเทศเท่านั้น

สำหรับท่านไหนที่อยากจะเห็นการจัดนิทัศกาลของจริง
ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่วัดพระเชตุพล
ยกตัวอย่างเช่นความเป็นมาของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ลำดับของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ของพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีแต่ละพระองค์
รวมไปถึงภาพหายากต่างในอดีต

ก็จะได้ชมกันในนิทัศกาลครั้งนี้นะครับ